ใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวบางคนเนี่ยเขาก็ไปหารายได้เสริมกันนะ
ปิดเทอมด้วยไงถูกต้องไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะ

ไปดูซิว่ารุ่นใหญ่เขาหารายได้เสริมกันยังไงครับ

มดแดงกัดแข้งกัดขากัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉ่ง
ตุ้งแช่งชักกระตุกชักกระตุกไม่ใช่เหรอ?

ตัวไปหมดแต่ที่เห็นอยู่นี้โอ้โหเห็นก็รู้เลยครับ
ไข่มดแดงเป็นฝีมือของชาวบ้านอำเภอกรงปีนังจังหวัดยาลานะครับ
หันมาหารายได้เสริมด้วยการแย่ไข่มดแดงครับ
ก็หลังจากที่ว่างเว้นจากการทำสวนยางพารานะครับ
ในช่วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนแบบนี้ก็เป็นฤดูการที่
มดแดงจะสร้างรังและวางไข่จำนวนมากตามธรรมชาตินะครับ
โดยเฉพาะบนต้นมะม่วงและบริเวณใกล้ริมแม่น้ำครับ
สำหรับวิธีการแย่ไข่มดแดงจากต้นไม้นะครับ
เล่าให้ฟังกันหน่อยแล้วกันโดยเฉพาะเนี่ยต้นมะม่วงนะครับ
อย่างแรกต้องเตรียมไม้ก่อนไม้มันต้องเป็นไม้ไผ่
สอยไม้ไผ่ยาวแบบนี้
เสร็จป๊าบนะครับก็มายึดติดกับกระสอบข้าวสารไปปลายของมันนะครับ
จังหวะที่แห่ไปก็กดปับปับปับปับปับไข่มดแดงก็จะหล่นลงไปในไอ้ที่เราจัด เตรียมเอาไว้ในกระสอบเนี่ย กระสอบ
ครับคุณผู้ชมครับแบบนี้แล้วก็โรยแป้งมันลงไปเพื่อไล่เจ้าตัวมดแดงออก
นี่ก็จะเหลือไข่ของมันนะครับ
แตกฮือกันเลยทีเดียวเห็นไหมฟู้แตกคือวิ่งมาโดนคนเต็มไปหมดเลย

ใช่แล้วครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับ
มดแดงเขาบอกว่ามีราคาสูงนะ
พุ่งขึ้นไปเลยครับกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท

เพราะว่าเป็นอาหารของชั้นสูงด้วย

สูงมาก แต่ต้องมีวิธีการสอยด้วยนะดูสิเห็นไหมต้องเคาะเคาะมา สุดยอดอะ
เคาะไปเคาะมามดแดงลนใส่ตาครับ ต้องระวังต้องระวังด้วย ระวังนะ
ก็บอกว่าสร้างรายได้นะครับใครที่หาเก่งหน่อยแย่เก่งหน่อยก็ได้สักพันหนึ่ง
แต่ว่าใครที่เก่งแบบสุดเลยนะครับเชี่ยวชาญชำนาญ
รายได้ดีนะคุณนะอันนี้เป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมที่เขาหารายได้ช่วงหน้าแรงแบบนี้